คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมที่เป็นแม่บ้านพ่อบ้านเนี่ย
เคยไปซื้อกุ้งแล้วเจอกุ้งแบบนี้หรือเปล่า
นี่ไปดูกันหน่อยนะครับเพราะว่าในเพจจะ
บอกว่าไปซื้อกุ้งมาแต่ตอนนั้นที่ซื้อมันมืดหน่อย

ฟ้าน้ำทะเลฟ้าเขียวแบบนี้ค่ะ
แล้วคือมันฟ้าสดเลยนะฮะก็เลยงง
ก็เลยมาถามคนในโลกโซเชียลกันสักหน่อยว่า
คุณเคยประสบพบเจอแบบนี้หรือเปล่า
หาคำตอบกันมาให้หน่อยสิครับ
เราก็อยากรู้คุณผู้ชมหาคำตอบให้บ้าง
ถ้าคุณผู้ชมมีความรู้เรื่องเกี่ยวกับกุ้งเนี่ย
บอกมาหน่อยว่าทำไมกุ้งถึงหัวเป็นสีฟ้าแบบนี้
เพราะว่าในเพจเขาโพสต์รูปแล้วก็ข้อความบอกว่า
ใครพอมีความรู้เรื่องน้องกุ้งบ้าง
แบบ เกือบจะหลุดที่เขาเขียนฮะบ้างวะ
อะไรอย่างนี้นะฮะคือเขาถามแบบนี้เลย
แบบนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุใดเป็นอันตรายหรือไม่

เมื่อเช้าไปซื้อกุ้งที่ตลาดวัดกลางบางแก้ว

ตอนไปซื้อมันมืดมองไม่ค่อยเห็น
เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้าไปตอบเธอเหมือนกัน
บางคนบอกเหมือนใส่สีย้อมเพื่อให้ดูสดเลยหรือเปล่า
บางคนบอกเป็นสีน้ำที่ใส่ลงไปในบ่อเลี้ยงกุ้งหรือเปล่า
น่าจะเลี้ยงมาจากบ่อที่ใส่สีเทียมหรือเปล่า

เพราะกุ้งยังมีชีวิตแล้วก็เจริญเติบโตมา

บางคนก็บอกเป็นสารเรืองแสงของกุ้งเกิดโดยธรรมชาติ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปลองส่องข้อมูล
หาจากเพจหนึ่งซึ่ง
เขามีคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของ

เพราะมีองค์ประกอบของฮีโมไซยานิน
แล้วก็อธิบายการหมุนเวียนของเลือดของกุ้งเลยนะ
หมุนเวียนไปดังเส้นเลือดต่างไหลเข้ามา
รวมกันที่แอ่งพักเลือดด้านท้องเลือดจะไหลเข้าสู่เส้นเลือด
นำไปฟอกยังเหงือกมีอยู่แปดคู่ทางด้านล่างของส่วนอกของกุ้ง
โดยมีแผ่นเปลือกปิดไว้นะฮะแต่ละอันมีใยเหงือกเล็กเป็นบริเวณ
เมื่อเกิดการฟอกเลือดแล้วเลือดจะไหลออก

เขาบอกไว้ว่าเลือดกุ้งเนี่ยจริงก็มีเหมือนกันนะ
แต่ว่าบางทีก็เป็นสีฟ้าจางหรือว่าเป็นสีใส
หรือว่าไม่มีสีเพราะว่ามีทองแดงเป็นส่วนประกอบหลักในเลือดของกุ้ง
เขาบอกไม่เหมือนเลือดคนนะเลือดคนสีแดงเพราะมีฮีโมโกบินอะไรเนี่ย
มีธาตุเหล็กเป็นส่วนประกอบนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำตอบส่วนหนึ่งจากเพจที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของกุ้งนะ
ส่วนคุณผู้ชมเคยเจอแบบนี้หรือเปล่าก็ลองอะบอกกันมาได้
อยากรู้เหมือนกันเพราะ เวลาเรากินเรากินแต่กุ้งสุกไง นะคะ อ่าใช่

นี่เขาทำมาแล้วนะครับ